เหมือนสายสืบโซเชียลเลยช่วยกันสืบเรื่องนี้นะฮะ
ต้นเรื่องมาจากคลิปในปั๊มน้ำมันคุณ
พนักงานให้บริการอย่างดิบอย่างดี

ปิดไอ้ฝาน้ำมันฝาถัง
สักครู่หนึ่งพนักงานกำลังจะไปหยิบอุปกรณ์ในการจะไปเก็บเงินนะ

ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวไปแล้วนี่คุณ
อีกแล้ว ค่ะ ออกตัวไปเลย ชักดาบไม่จ่ายตังค์
ปรากฏว่าคุณสายสืบโซเชียลเรื่องนี้ต้องเป็นพลังโซเชียลจริงๆนะต้องยอมรับเลย
พลังโซเชียลเข้ามาแสงความคิดเห็นบอกโอ้โหสงสารเด็กปั๊ม
ที่ต้องมาใช้เงินคืนปั๊มค่าน้ำมันตั้ง หนึ่งพันสามร้อย บาท
โอ้โหสงสารจริงแล้วก็มีการไปสืบนะฮะ
เด็กปั๊มบอกว่าคนขับเป็นผู้ชายเติมเสร็จก็ไปเลย

พลังนักสืบโซเชียลร่วมแรงร่วมใจตามหาเบาะแส
ลักษณะเหมือนเป็นเจ้าของรถคันนี้คุณเพราะเคยถ่ายภาพ
คู่กับรถคันนี้เอารถไปล้างเอารถอะไรต่าง

เธอใช่ไหมที่ไม่จ่ายค่าน้ำมัน
เธอใช่ไหมมาจ่ายกันเดี๋ยวนี้เลย
นักสืบสืบต่อไปจนรู้ว่าผู้หญิงคนนี้
ทำงานอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรีนะฮะ
ทีนี้เรื่องรู้ไปถึงโรงแรม
ทางโรงแรมก็รับปากเรื่องนี้ก่อนคือ
จะจ่ายเงินค่าน้ำมันให้พนักงานปั๊มน้ำมันแทน
และเดี๋ยวจะไปหักค่าแรงกับผู้หญิงคนนี้
ที่ยอมรับว่าเป็นพนักงานของโรงแรม

สืบต่อปรากฏว่าคนที่เอารถมาขับ

ไม่ใช่สาวเจ้าของรถแต่เป็นแฟนนุ่มของผู้หญิง

และจันทบุรีก็เคยไปชักดาบเขามาแล้ว
ชาวเน็ตก็คอมเมนต์รัวถามผู้ชายคนนี้ว่า

นี่รู้ไหมแฟนสาวต้องเดือดร้อนแบบนี้

นอกจากนี้ชาวเน็ตยังไปเจอวิรกรรมของผู้ชายคนนี้

เข้าคาแคร์แล้วก็ไม่จ่ายเงิน
จนคนเขาตามกันทั่วเมืองจันทบุรีฮะ
โอ้โหขณะที่ผู้หญิงเจ้าของรถตัวจริง
บอกว่าจริงเธอไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลย
แต่โดนทัวร์ลงเละเลย

ก็ต้องตามมาใช้หนี้ให้กับผู้ชายคนนี้
แม้จะเคยรักแต่ตอนนี้โอ้ไม่รู้ยังไง

ช่วยบอกหน่อยให้เอารถมาคืนฉันด้วย
ส่วนผู้ชายจะถูกจับติดคุกเธอไม่สนแล้ว

ถ้าใครจะเติมน้ำมันวันนี้ก็ผ่านไปก่อนนะคะ
เพราะว่าน้ำมันพรุ่งนี้ลงนะคะ

ในกลุ่มดีเซลจะปรับลงอีกห้าสิบสตางค์ต่อลิตรนะคะ
ดีเซลราคาคงเดิมมีผลตีห้าเป็นต้นไป

ก็ถือว่าเป็นข่าวดีปิดท้ายนะคะ

งั้นเดี๋ยวต่อไปเขาจะมีมาตรการล็อกล้อเวลาเติมนะคะ

จ่ายเงินก่อนแล้วค่อยเติมดีไหม